เคยไปหาหมอแล้วบางทีแบบ

เหมือนบางทีเออหูเราอาจจะไม่ได้ยินฟังไม่ชัดอะไรอย่างนี้

เราไม่รู้เขาคุยกับพยาบาลในห้องหรือคุยกับเรา

หมอเรื่องดัดฟันอืมทีเนี้ยเหมือนคุณหมอ
ถามคนไข้ลายนี้สองรอบแล้ว

กับพยาบาลในห้องพอถามสองครั้ง
ไม่ตอบถามครั้งที่สามตะคอกใส่หน้าเขา

ตะคอกใส่หน้าเขาด้วยอะก็เลยอัด

ต่อยหน้าโรงพยาบาลเลยค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้อยากทำหรือไม่อะไร
ก็ไม่เป็นไรผมไม่เข้าใจหมอ
ผมมาเนี่ยผมไม่เคยมีปัญหาอะไรกับหมอเลยนะทำไมต้องมา
คอกเอ้ยอย่างนั้นผมฟังน้ำเสียงผมรู้นะ ผมไม่ได้มาตะคอกเลยเพราะว่า ผมฟังน้ำเสียงหมอผมรู้ว่าหมอไม่
พอใจนู่นนี่นั่น ผมไม่ผมจะไม่พอใจคุณเรื่องอะไร ผมไม่มี มีปัญหาอะไรกับผมหรือเปล่า ขอไปข้างหน้ากับ
ผมก็ได้ ข้างหน้าคืออะไร ผม ข้างหน้าคืออะไรครับ อะไรเนี่ย
ผมถามว่าเพื่ออะไรทำไมต้องตะคอกอะไรใส่ผม

ก็นั่นแหละหมอก็เลยเพิ่มวอลลุ่มเสียงเข้ารอบที่สาม

นะหน้าหงายเลยนะผมบอกไว้เลย
คือน่าเสียดายที่เราไม่ทันได้ฟังน้ำเสียง

เราก็เลยได้ยินแต่น้ำเสียงตอนที่เขาอัดคลิปไปแล้ว
ถ้าคนได้ฟังแค่คลิปนี้ก็รู้สึกว่าทำไมคนไข้ตะคอกหมอใช่ไหม
คือถ้าดูแต่คลิปคนก็อาจจะมองว่า

หมอไปข้างหน้ากันไหมหมอ

ก็เลยไปคุยกับพี่คนนี้เขาเขาชื่อพี่อัคเดช

เนี่ยเขาไปตัดไหมที่โรงพยาบาล

ปรึกษาคุณหมอเรื่องของการจัดฟันเรื่องการดัดฟัน
คุณหมอบอกนอนลงบนเตียงเลยเดี๋ยวจะดูฟัน
ทีนี้พอดูฟันเสร็จเนี่ย
เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงคุณหมอพูดคุย

เขาคิดว่าหมอคุยกับพยาบาลที่อยู่ในห้องปกติ

หมอก็ตะคอกใส่หน้าเขาเหมือนไม่พอใจเลย

คลิปนี้เอาไว้ ข้างหน้าคืออะไร ซึ่งมัน
คุณหมอเขาก็เขาคุยกับผมนั่นแหละ

ประเด็นคือผมผมไม่ได้ยินเฉยนะ
คราวนี้เขาก็เพิ่ม volume เสียง

ผมฟังฟังออกว่าวอลุ่มที่เสียงดัง

แค่ว่าใช้เสียงที่ไม่สบอารมณ์ผมเฉย

ก็คือไม่ไม่รู้สิ
ถ้าใช้คำว่าแก้ไขปรับปรุง

เพิ่มวอลลุ่มเสียงเลยเหรอ คือคือก็เลย

แต่ทางพี่อัคเดชเขาบอกว่าผมฟัง
ผมฟังออกว่าอันไหนคือถามเสียงดังขึ้น

ริยาค่ะ เธอก็บอกว่ามันเป็นเรื่องการสื่อสารที่ผิดพลาด คือหมอแค่เพิ่มวอลลุ่มจริง ๆ เพราะว่าคือพอคนไข้นอนลง
ดูฟันอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมคะคุณหมอเนี่ยถามคนไข้ว่า
ทำไมถึงอยากจัดฟัน รอบแรกเขาไม่ได้ยิน คุณหมอก็ถามรอบที่สอง

คุณหมอก็เลยเพิ่มวอลูว่าทำไมถึงอยากจัดฟัน

แล้วก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าสื่อสารกันผิดพลาด
คนไข้ก็เลยเข้าใจว่าคุณหมอตะคอก ซึ่งตัวคุณหมอเองก็ ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะ พูดจาไม่
อะไรหรือว่าใช้คำพูดที่ อะไรต่อคนไข้นะคะความหมายของคุณหมอก็คือการซักประวัติซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานของกระบวนการรักษานั่นเองค่ะ อะเรื่องนี้นะคะ
ใช้ทรัพย์สถาพรรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์

ก็ถ้าหลังจากนี้คนไข้อยากจะเข้ามาเจรจาพูดคุย

มันมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดก็มาพูดคุยกันเถอะ
ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องที่มันแบบบาดหมางจิตใจกันไป
อ่าจะไปกันใหญ่จะไปกันยาวนะ